จากเรื่องของคุณตูนซึ่งเป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเป็นใหญ่สุดแล้วนะฮะ
มาดูพาดหัวบรองเป็นคดีนี้คุณ
คดีที่โลกโซเชียลเขาก็เห็นคลิปแล้วก็ถามว่า
เอ๊ะทำไมขับรถชนคนทับคนยังลากคนไปอีกยี่สิบกว่าเมตรเนี่ยนะครับ
และแถมคนที่ก่อเหตุเป็นหมอใหญ่
ก็คือเป็นถึงระดับผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ

หมอใหญ่เมาชนรอปภสาหัสนะครับ
ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนกันก่อนนะครับ
เป็นภาพของรถคันนี้ฮะรถสีขาว
พุ่งชนชายคนหนึ่งจนนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น
และสภาพรถก็กระโปรงรถก็ยุบพังเสียหายเหมือน
คุณดูผู้ชายคนที่นอนอยู่ที่พื้นนะ
นี่ฮะถูกชนแล้วเขาล้มอยู่หน้ารถนะครับ
ตอนนั้นรถก็ยังทับร่างแล้วก็ลากร่างของผู้ชายคนนี้ไปอีก
ติดใต้ท้องรถขับต่อไปอีกกว่ายี่สิบเมตร
ในขณะที่รถคันอื่นสวนมาก็เห็นนะว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เนี่ยค่ะมีรถยนต์สวนมาแล้วก็ต้องหลบออก

นี่ฮะในจังหวะที่ใต้รถคันสีขาวนี้ยังมีร่างของผู้ชายอยู่นะครับ

ระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในกระทรวงสาธารณสุข
และผู้ขับรถสีขาวเป็นนายแพทย์
ส่วนผู้ที่ถูกชนก็เป็นรอปภของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ สิบ พฤศจิกายนในช่วงดึก
แต่ว่าภาพนี้ถูกนำมาเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ
ผู้สื่อข่าวสายตรวจโซเชียลตรวจสอบคลิปนี้
พบว่าผู้บาดเจ็บสาหัสก็คือนายสมชายยามดีอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นเจ้าหน้าที่รอปภประจำกระทรวงสาธารณสุข
ส่วนผู้ขับขี่รถยนต์สีขาวเป็นข้าราชการระดับสูงในกระทรวง
โดยทางญาตินายสมชายผู้บาดเจ็บได้มีการนำภาพจากกล้องวงจรปิด
มาแชร์ในโลกโซเชียลเนื่องจากเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
ดูอาการก่อนอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
อาการของนายสมชายหลังจากนำส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
มีอาการกระดูกหักหลายแห่งในร่างกาย
และที่สำคัญคือมีเลือดออกเลือดข้างในสมอง
ต้องผ่าตัดเปิดกระโหลกเพื่อช่วยชีวิต
อาการขณะนี้เมื่อวานหมอให้สัมภาษณ์
บอกว่ายังไม่พ้นขีดอันตราย
ยังถือว่าโคม่าอยู่นะครับยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดครับ

ใช่ฮะ ยังไม่รู้สึกตัวด้วยตอนนี้
แล้วก็มีเลือดออกบางมีภาวะสมองบวม
ใส่ท่อช่วยหายใจรักษาตามอาการ
แล้วก็ต่อมาพบว่าอาการของผู้ป่วยซุดลงเรื่อย
ตั้งแต่วันที่สิบมาวันที่สิบเอ็ดเป็นต้นมา

เพราะว่าภาวะสมองบวมและเลือดออกมาก

แล้วก็ผู้ป่วยยังไม่พ้นวิกฤตต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
แล้วก็ติดตามอาการเป็นระยะ
ยังไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนนะครับ
ส่วนบาดเจ็บอื่นเพราะว่ามีปัญหากระดูกบริเวณใบหน้า
ต้องรอดูการตอบสนองอื่นก่อน

ส่วนบริเวณอื่นของร่างกายไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
มีเพียงบาดแผลถลอกตามร่างกายเท่านั้น

ทางด้านของรองภูมิหน่วยการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
นายแพทย์สกลสุขพรมได้เปิดเผยออกมานะครับ

เพราะว่าถือว่าเป็นคดีใหญ่ถ้าผู้ก่อเหตุ
เป็นหมอจริงเป็นหมอใหญ่
เป็นระดับบริหารของกระทรวงสาธารณสุข

ก็มีข้อสงสัยในคดีนี้เกิดขึ้นหลายข้อ
ข้อเช่นขับรถเร็วหรือเปล่าในกระทรวง
ทำไมชนประตูจนพังเสียหาย
แล้วไม่รู้เหรอว่าชน
ทำไมชนรอปภจนมีคนติดอยู่ใต้ท้องรถ

ไอ้การขับเร็วเมามาด้วยหรือเปล่า

ใช่ครับเราก็ต้องดูเรื่องของคดีนี้นะฮะ
เรื่องของคดีพันธ์ตำรวจเอกปัณพัฒน์เดชโชติพิสิทธิ์
ผู้กำกับการโรงพักเมืองนนทบุรี
บอกว่าเมื่อตำรวจไปถึงในวันเกิดเหตุ
คือคืนวันที่สิบพฤศจิกายน
นายแพทยอนยืนรอให้การกับตำรวจในที่เกิดเหตุ
ส่วนสภาพรถฝากระโปรงหน้ารถยุบ
ถุงลมนิรภัยภายในที่นั่งคนขับแตก

และนายแพทยอนได้ให้การเบื้องต้นว่า
ไม่ทันสังเกตว่าผู้บาดเจ็บกำลังจะปิดประตู
จึงทำให้รถพุ่งชนผู้บาดเจ็บและชนประตูอย่างแรง
ค่ะคุณหมอบอกว่าก่อนหน้านี้ขับรถมา
และเห็นรถด้านหน้าผ่านเข้าไป
ผ่านไปได้ก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะผ่านเข้าไปได้เหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็ไม่รู้ว่าชนคน
ทับคนจนทับร่างแล้วก็ลากร่างไปนะฮะ

บอกว่าตัวเองก็โดนอะไรนะถุงลมนิรภัย

เพราะว่าเกิดอาการชนอย่างรุนแรง ใช่ครับส่วนที่ไม่ได้ตรวจแอลกอฮอล์
บอกแบบนี้ตำรวจบอกว่าเพราะนายแพทย์ยอนปฏิเสธให้ตรวจและที่ยังไม่แจ้งข้อหาเนื่องจากทางนายแพทย์ยอนขอไปรักษาอาการบาดเจ็บจากการกระแทกที่หน้าอกก่อน
ตำรวจเห็นว่าหน้าที่การงานชัดเจน

ปล่อยตัวชั่วคราวในคืนวันที่สิบพฤศจิกายน
เพิ่งมาเห็นคลิปเหตุการณ์ในภายหลัง
ต้องมีการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
ก็พบว่าเป็นการจงใจขับรถทับร่างไปจริง
จะแจ้งข้อหาพยายามฆ่าต่อไปฮะ
ฟังเสียงของผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีหน่อยครับ เรียกให้กับผู้ขับขี่ตรวจแล้วครับแต่ผู้ขับขี่ปฏิเสธไม่ยอมตรวจโดยบอกว่าไม่เมา ซึ่งเราได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ว่าผู้กินผู้ขับขี่ไม่ยินยอมให้ตรวจ อย่างนี้เป็นข้อสันนิษฐานตามกฎหมายได้ว่าให้ถือว่าเมาครับ
ดำเนินการเอากฎหมาย เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปดำเนินการในเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยครับ ค่ะเบื้องต้นแจ้งข้อหาอะไรบ้างคะ ก็จะขับในเบื้องต้นเราจะแจ้งข้อหาในเรื่องของความผิดฐานขับขี่รถประมาท

แล้วก็เรื่อง ขับรถในขณะเมาสุรานะครับ
แต่ถ้าปรากฏตามคลิปเนี่ยมันมีการทับ
นี่เราจะต้องสอบสวนพยานประกอบด้วย
ถ้ามันนอกเหนือจากความผิดฐานพรบจราจรทางบกแล้ว
มันมีเรื่องของเจตนาอย่างอื่นด้วย

แล้วก็ผู้สื่อข่าวไทยรัฐก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดู
ไปพบกับแหล่งข่าว
ซึ่งบางคนก็เปิดเผยตัวบางคนไม่เปิดเผยตัว
ส่วนพี่วินคนนี้ก็เปิดเผยตัวนะครับ
บอกว่าขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างภายในกระทรวงนี่แหละฮะ

เล่าให้ฟังว่าเห็นรอปภกำลังปิดประตู
แล้วก็มีรถหมอขับมาด้วยความเร็วไม่ยอมเบรกเลย
บอกแบบนี้พุ่งชนทั้งประตูทั้งคนลากไปไกล

จากนั้นคนขับที่อยู่ในสภาพเมา

อยู่ในสภาพเมาก็ลงมาดูและตำรวจก็มา
แต่คนขับพูดว่าเขามีสิทธิ์ไม่เป่าแอลกอฮอล์
และไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ด้วยนะฮะ
นี่คือพี่วินเขาเปิดเผย
ส่วนแหล่งข่าวคนอื่นที่ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามมา
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย
เกิดขึ้นในคืนวันที่ สิบ พฤศจิกายน
เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

จำทะเบียนรถไม่ได้ขับมาด้วยความเร็ว
จากปากทางสถาบันบำราชนราดูล
คือถ้าคิดภาพออกนะสถาบันจะอยู่ก่อน
เข้าประตูกระทรวงสาธารณสุขเล็กน้อยนะครับ

คือจากถนนติวานนท์ผ่านสถาบันบำราชนราดูล

แต่เป็นช่วงเวลาประตูสองฝั่งสถาบันบำราชเนี่ย

โดยระหว่างที่นายสมชายก็คือผู้บาดเจ็บ
สมชายยามดีหรือว่านัทเจ้าหน้าที่บรปภ.

ปรากฏว่ารถคันดังกล่าวพุ่งเข้ามาด้วยความเร็ว

ร่างของนายสมชายถูกประตูเหล็กอัดอย่างจัง
หงายหลังส่งผลให้ร่างของนายสมชาย

แต่พฤติการของผู้ขับรถคันดังกล่าวยังเหยียบคันเร่ง
ลากร่างของนายสมชัยออกไปไกลประมาณยี่สิบเมตร
นี่คือผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะครับ ค่ะ หมอวิ่งเข้ามาวิ่งมาทางบำราชครับวิ่งมาด้วยความเร็วมากชนประตูครับชน

ไหลมาชนคนทับคนเลยครับทับรอพออีกทีครับ เหตุการณ์ก็คือว่ารอตำรวจมาอะไรมาพอมาเสร็จก็เหมือนเรื่องไม่มีอะไรเกิดขึ้น พูดทำนองว่าเขามีสิทธิ์ที่จะไม่เป่าก็ได้ครับแอลกอฮอล์ ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์อีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนรปภคุณ

เขาต้องอยู่จุดประตู๒
และนายสมชายที่ผู้ได้รับบาดเจ็บเขาต้องอยู่จุดประตูสาม
แต่ปรากฏว่าวันนั้นนายสมชายมาทำหน้าที่แทนตนเองที่ประตู๒
มาทำหน้าที่ปิดประตูก็เลยรับเคาะแทนตนเองไปนะฮะ
ส่วนเมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลมีการแถลงข่าวเลยนะ
กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วนะฮะ
ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเมื่อวานนี้นะคะ
แพทย์หญิงพรพิมลวิปุลากรรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข
นำนายแพทยอนคนที่ขับรถมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว
โดยนายแพทยอนกล่าวว่า
ไม่คิดจะหนีตามที่มีกระแสข่าวในโลกโซเชียลมีเดีย
ในทางคดีผู้สื่อข่าวถามกังวลอะไรไหม
หลังจากที่คลิปแชร์ออกมาในโลกโซเชียลมีเดีย
และชัดเลยว่าชนแบบนี้แล้วก็ลากต่อไปอีก
ในทางคดีคุณหมอยอนบอกว่าไม่ได้กังวลอะไร
พร้อมรับผิดค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
และขอโทษครอบครัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วย

ผู้สื่อข่าวยิงคำถามรัวเป็นชุดเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะถามว่าเอ๊ะทำไมหมอชนแล้วหนี
ยอนบอกว่าผมไม่ได้ขับรถชนแล้วหนี
ซึ่งถ้าผมจะอธิบายก็เป็นเรื่องแก้ตัว
ประตูที่ปิดบริเวณนั้นมันมืดผมมองไม่เห็น
แต่รถคันหน้าของผมขับเข้าไปก่อน

จะขอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้น

แต่ไม่แน่ใจว่าความเร็วเท่าไหร่

ผู้สื่อข่าวซักต่อซักหนักนะฮะ
ถามว่าเอ๊ะหมอยอน
ทำไมไม่ลงรถมาช่วย

ตนเองไม่ได้เข้าปฐมพยาบาลด้วยตัวเองมาก
เพราะสิ่งที่อยากให้ทำที่เร็วที่สุดก็คือ
นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล

ขอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียว

จุดนั้นมันมืดมากหมอยอนบอกนะครับ

เอ๊ะทำไมชนแล้วยังเคลื่อนรถไปข้างหน้าอีก

พอชนแล้วมีหยุดหยุดอยู่พักนึงนะคะ
แต่ทีนี้เคลื่อนรถไปอีกประมาณยี่สิบเมตร

ผมตอบไม่ได้จริงแต่ยืนยัน
ไม่ใช่ชนแล้วหนี

ผมขอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ยอนปฏิเสธในการที่จะเป่าแอลกอฮอล์

เพราะว่าการปฏิเสธตามกฎหมายแล้ว
ทีนี้ต้องดูแลดูเรื่องของความคืบหน้าทางคดีด้วยนะครับ

ก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาก็คือพยายามฆ่าไว้ก่อนเบื้องต้น

นะครับกลายเป็นคดีใหญ่เลยนะฮะ